ก็กรุณาการไม่เก็บค่าเช่า
ในช่วงที่มัน เราไม่ได้เปิดอะไรพวกนี้

เพราะมันไปแบกภาระมากๆมันไม่ไหว
เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิดนี่ก็จะมีประมาณ สิบ สิบถึงสิบสาม คนประมาณนี้นะครับ
พอมีโควิดเสร็จปุ๊บก็เหลือห้าคน
ก็ลูกค้าก็น้อยลงตามสภาพเหตุการณ์ครับ
ก็พยายามจะดิ้นเอ่อเรียกดิ้นรนดีกว่ามั้งครับ
เพื่อนๆที่ประสบสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำโควิดนี่เหมือนกันครับ

พอช่วงปีใหม่ ทุกคนออกมาปาร์ตี้กันเฮฮาสังสรรค์ปุ๊บเหมือนกับพอของมันใช้ช่วงปีใหม่ไปหมดเราก็ต้องสั่งมาสต็อกเพิ่ม เพื่อที่จะขายต่อไป
แต่พอสั่งมาปุ๊บ รัฐบาลสั่งปิด ทุกอย่างก็ เน่าเสียไป ทุกครั้งที่ปิดเนี่ยครับมันเหมือนกับเป็นการลงทุนใหม่ทั้งทั้งหมดเลยเนี่ย
พยายามเอาบทเรียนจากครั้งแรกๆมาคือด้วยการซื้อของน้อยลง คือไม่สต็อกของไว้เยอะเพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะ เปลี่ยนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ของผมมันเป็นร้านไม่ใหญ่นะฮะมูลค่าความเสียหายน่าจะหลายแสนบาทอยู่นะครับ
ที่ผ่านมาได้รับการเยียวยาบ้างไหมคะ
รัฐบาลเขาออกนโยบายมาผมก็ได้อะไรฮะคนละครึ่งก็นั่นแหละได้ครั้งเดียว แล้วพอเป็นเราเราชนะเราอะไรนี้ผมก็ไม่ได้แล้ว แต่พวกเด็กๆเนี่ยครับผมก็พยายามจะลงทะเบียนให้เขาได้นะครับเขาก็ได้ทุกครั้งนะครับ
คือพอคนมันตกงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เขาก็ใช้จ่ายน้อยลงพอใช้จ่ายน้อยลงอย่างตัวเลือกของผมเนี่ยคนจะมาทานข้าวนอกบ้านมันก็อาจจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายสภาพการหมุนเวียนก็น้อยลงถ้ามันไม่ไหวก็คือไม่ไหว มันคือบางทีมันไม่รู้จะไป หิ้วไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
แม้ว่าที่ร้านผมมันจะเปิดมานานมากแล้วจะมีลูกค้าประจำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดสถานการณ์มันบีบบังคับมากๆเราก็ต้องปล่อยมัน
สิ่งที่นโยบายที่รัฐบาลให้มาผมมีความรู้สึกว่ามันก็ก็ช่วยไปฮะก็ช่วยเหมือนกับก็ช่วยช่วยไปแต่มันถามว่าระยะยาวจริงๆแล้วเนี่ยก็มันก็ไปพึ่งรัฐบาลไม่ได้อยู่ดีคือเราต้องช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองให้มากอะไรพวกนี้ฮะพยายามอย่าให้โรคมันระบาดไปมากกว่านี้ครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้องอะไรจากรัฐบาล ก็อยากจะฝากบอกถึงเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
เพิกเฉยต่อสถานการณ์ที่มันกำลังรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเอาหูเอาหน้าเอาตาไปไล่ได้คือเราก็รู้ๆกันอยู่อะครับรู้กันหมดทุกคนเขาไม่รู้ได้ยังไงถ้าเกิดเขาเข้มงวดให้เปิดปิดตามเวลาอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ปีนี้ทั้งปีก็จะนานปีหน้าอีกครับจนกว่าในความรู้สึกผมคือจนกว่าการเดินทางเนี่ย
ของเราเนี่ยของพวกเราเนี่ยครับของมนุษย์เนี่ยฮะจะกลับมาเหมือนเดิม การเดินทางกลับมาเหมือนเดิมแล้วผมว่าสภาพเศรษฐกิจมันก็จะค่อยๆกระเตื้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้
ถ้าช่วงกลางวันนะคะเออมันเงียบแบ
ส่วนมากจะเป็นที่ทักมาในเพจอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา จากโควิดรอบสองอันนี้รอบสามเนาะจากรอบสองมารอบสามอะกราฟมันเป็นยังไง อุ้ยดิ่งเลยรอบสามนี้หนักมาก
รายได้เราหายไปกี่เปอร์เซ็นต์พี่ถ้าเทียบ เยอะเลยอะค่ะ หายไปประมาณ เก้าสิบ ได้
ส่วนมากส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่แบบโทรมาใน อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะคะ พี่เปิดเฮนน่ามา

ที่ผ่านมาในในช่วงที่พี่เปิดร้านเลยค่ะ

มีครั้งไหนที่แบบเข้าสารเงียบแบบวันนี้ไหม
ก็ครั้งนี้ค่ะเงียบมากถึงแบบว่ามีประท้วงมีอะไรกันก็ไม่หนักเท่าเท่านี้
ถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยต่อไปอะพี่ว่าจากใจเลยนะพี่อยู่ได้อีกนานแค่ไหน
ไม่นาน เพราะมันมันเริ่มไม่มีคนแล้ว
พี่ได้รับการเยียวยายังไงบ้างคะ
รอบสามนี้ยังค่ะ มีแต่รอบสองที่ว่าเขาแจกเจ็ดพันอะไรอะได้รับอยู่
รอบสามนี้ยังก็อยากให้มีต่อโครงการอะ
เพราะว่ามันคือไม่มีอะไรมาช่วยเหลือเราได้แล้วอะรายได้เราก็ไม่มีรับเข้ามา
ก็ต้องสู้ต่อไปไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
ฝากถึงพี่น้องเนี่ยครับเพื่อนๆประชาชนทั่วๆก็ ดูแลตัวเองให้มากๆครับ
อย่าหลีกเลี่ยงไปในที่คนเยอะ ถ้าอยากจะไปจริงๆก็ดูแลตัวเองอะ
ครับไอสถานที่ไม่ควรจะไปก็ ไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆแล้วมันก็ง่ายนะครับ
ถ้าเกิดเราคิดให้มันง่ายมันก็ง่ายแต่บางทีมนุษย์นะครับมันมันมันอดกลั้นไว้ไม่ไหว
พอโดนบีบมากๆเข้าพอถึงเวลามันระเบิดมันก็กูไม่สนใจแล้ว
ก็ไปกันก็เลยเนี่ยครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
พอมันเป็นติดเชื้ออะไรมากๆก็โดนปิดแล้วก็เรามันนั่งด่ากันเองอะไรกันเองอะไรพวกนี้
คืออันดับแรกก็ต้องดูแลตัวเองให้มาก
ร้านผมอยู่ตรงนั้นนะผมผ่านมาหมดแล้ว การเมืองทุกสีทุก อย่างตีกัน
วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยก็ตีกันหน้าร้าน
ไอ้พวกนั้นนี่ควบคุมได้แต่ไอ้โรคระบาดเนี่ยมันยากครับ
แล้วมันก็แพร่กระจายไปด้วยความรวดเร็ว มันเหนื่อยแล้วมันก็ไม่รู้จะทำไง
ต้องสู้ต่อไป จนกว่าจะไม่ไหว